คุณผู้ชมคนที่รักสุนัขดูแล้วก็หดหูแล้วก็สะเทือนใจ
เพราะว่าที่สถานกักกันสุนัขจรจัดที่ขอนแก่น
เดี๋ยวจะพาไปดูสภาพข้างในมันเป็นยังไง
และที่สำคัญสภาพสุนัขแต่ละตัวเป็นยังไงเอาดูจากคลิปนี้เลยค่ะ
ดูนะคะเจ้าหน้าที่เพิ่งออกไปเมื่อประมาณสามสิบนาทีที่แล้ว
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้มันกินเลย
ไหนน้ำอยู่ไหนไม่มีน้ำไม่มีน้ำ เห็บหมัดดูได้เต็มตัวเลย
เห็บหมัดดูไทยเห็บ เห็บหมัดเต็มเลยนะคะ เนี่ยดูสิ ไม่มีรอยเศษอาหารเลย ตายเลย
ไม่มีเลย น้ำก็ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มี เห็นไหมคะ ไม่มี
เห็นไหมสงสารไหมผอมมาก สกปรกมาก จะปล่อยให้ตายหรือไง
ดูสิไม่มีอะไรให้มันกินเลย โอ้โหเนี่ยสภาพนะคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือสุนัขในสถานกักกันสุนัขจรจัดเทศบาลนครขอนแก่น
ต้องย้ำอีกทีหนึ่งเป็นศูนย์กักกันสุนัขของเทศบาลนะคุณนะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยคือทำไมถ้าเกิดว่าเอาสุนัขมากักรวมกันแบบนี้
ต้องดูแลเขาให้ดีไหมนี่คือขนาดของเทศบาลน้ำเนิ้มอาหารเนี่ย
ต้องถึงแต่นี่ดูสิหมามันก็ร้องแบบนี้ค่ะ
บางตัวนะมีบาดแผลเอาเห็บหมัดบางตัวก็พิการด้วย
ทีนี้ค่ะชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเขาบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่
มาดูแลนะเป็นครั้งคราวแล้วชาวบ้านเองพยายามจะไปดู
ปล่อยมันอย่างนี้ได้ยังไงแล้วดูสิตอนที่ชาวบ้านไปนะคุณ
เราเอาน้ำให้มันกินมันรีบกินอย่าเลย

ใช่ค่ะนี่คือมันยังไม่ตายใช่ไหมคุณสืบสกุล

เทศบาลจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว
เพราะว่าในพื้นที่นี้มันเหมือนเป็นป่ารกร้างด้วย

ใช่ทีนี้เราก็เลยอยากรู้ข้อมูลไง
ก็เลยไปสอบถามประหลัดเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ
นายวิทยาภูโยสารบอกว่า
พักพิงสุนัขจรจัดเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยนะ
มีสุนัขที่ดูแลอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสองตัว
แล้วทุกตัวเนี่ยนะทำหมันทำทะเบียนประวัติฉีดวัคซีน

คลิปที่ออกมาเนี่ยมันเป็นจุดที่สุนัข
หนีออกมาจากศูนย์พักพิง
คือหมาพยายามว่ายน้ำออกมา
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างรวมถึงสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะ
ลงพื้นที่ไปทำข้อกั้นเพิ่มเติมแล้วด้วย

ได้รับเรื่องจากประชาชนแล้วที่ร้องเรียนเรื่องนี้

บอกว่าโอ้โหทางเทศบาลก็ต้องดูแล

พยายามจะหาที่หาทางให้มันให้ได้นะ
ตอนนี้พยายามจะขอที่สาธารณะ
หรือว่าที่ที่เอกชนเขาจะบริจาคให้
ในการที่จะสร้างศูนย์ให้มันเป็นเรื่องเป็นราว

ก็คือเรื่องของงบประมาณในการใช้

ใช้งบประมาณเฉพาะค่าอาหารนะครับ
เฉพาะค่าอาหารนะคุณนะสามแสนบาทต่อปี
คุณลองคำนวณดูดิสามแสนบาทต่อปี

วันละเป็นพันนะเฉพาะค่าอาหารนะครับ
แล้วก็ต้องมีค่าจ้างคนมาดูแล

คุณคิดดูว่างบประมาณของทางเทศบาล
แต่ละปีสูญเสียไปสามแสนกว่าบาท

หลัดบอกว่า สาม ล้านกว่าบาทแล้ว
จริงสามล้านเอาไปสร้างถนน
เอาไปทำท่อปลาปลาทำน้ำปลาปลา

อยากที่จะช่วยเหลือทำบุญ

สถานที่อาจจะเอกชนบริจักษ์ให้หน่อย
เพราะว่าจะทำเป็นสถานที่ที่มันเหมาะสม

ว่าสุนัขมันก็ถูกจับมาเพิ่มเติมเรื่อย

กับทางองค์กรสัตว์ต่างเนี่ยนะคะ

ขอร้องคนที่เคยเลี้ยงสุนัข

คุณไม่รักคุณก็ไม่ต้องเลี้ยงตั้งแต่แรกนะครับ